พิธีย่ำน้ำค้างของคนไทยเชื้อสายมอญในงานบวช นาคจะใส่ชุดที่แตกต่างจากตอนทำพิธีขอขมา แต่ยังเดินไปรอบหมู่บ้าน โดยหลักสำคัญของการทำพิธีนี้ คือย้ำให้คนในหมู่บ้านได้รู้เวลาของการเข้าสู่พิธีการอุปสม
บท การเดินย่ำน้ำค้างก็เป็นการเตือนให้นาคได้เตรียมตัวเข้าสู่พิธีอุปสมบทเช่นเดียวกัน นาคจะใช้วิธีการเดินด้วยเท้าเปล่า และผู้ที่อยู่ร่วมขบวน ก็จะมีหางนาค คณะกลองยาว และนางรำ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน